ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ชนแล้วหนีเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้มีบ่อยนะแล้วก็เมื่อก่อนก็จะหนีไปเลย
เดี๋ยวนี้ชนแล้วก็ย้อนมาแล้วก็บอกว่าไม่เห็นบ้าง
แป๊บเดียวแล้วก็มาช่วยบ้างผมไม่ได้หนีนะ

มันก็ชนแล้วหนีนั่นแหละคือคุณต้องหยุดเลยแล้วช่วยเขาเลย
คราวนี้ผู้ประสบเหตุเป็นเด็กนะครับ
เป็นเด็กหญิงอายุสิบขวบเท่านั้น
นี่ฮะน้องก็เดินอยู่จะข้ามถนนริมคลองเจริญราช

เลยแล้วไปเห็นเห็นเลยเห็นไหมช่วยน้องเขา

บอกว่าย้อนสอนมาด้วยนะคุณเห็นมาสอน

จะรีบไปช่วยเพื่อนก็เลยย้อนสอนมาชนเด็กชนเด็กแต่ต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อน
แล้วไม่ช่วยเด็กเนอะ แล้วผมก็ย้อนกลับมาผมไม่ได้หนีนะ
ค่ะ นี่ ฟังแล้วแหม เบิร์ตคำซีว่าว
แปลว่าอะไร ไปอุบลมาไม่รู้จะพูดยังไงแล้วหมดคำจะพูด
เนี่ยน้องอายุสิบขวบเท่านั้นนะครับเด็กหญิงสิรินทรเจริญรำนะครับ
กำลังเดินข้ามถนนริมคลองเจริญราชปากซอยสิบสี่การเคหะบางพลี
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการจักรยานยนต์สีเหลืองย้อนสอน
แล้วก็พุ่งชนจนน้องล้มลงกระแทกพื้นอย่างที่ท่านเห็นนะครับอ่าน้องก็ถูกชาวบ้านแถวนั้น
ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับอ่ามีอาการปวดท้องจุกเสียด
มีบาดแผลที่ปากแล้วก็ที่หัวเข่าด้านขวาด้วยนะครับ
แพทย์ก็ให้รอดูอาการอยู่แล้วก็เตรียมเอ็กซงเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่ไปแจ้งความที่สพบางสาวทงแล้วนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ต้องแจ้งความเพราะว่าคนก่อเหตุหนีไปนะฮะ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ไปช่วยน้องนะครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุรีดผ้าอยู่แล้วได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงขวดน้ำถูกรถเหยียบ
เพราะว่าตอนนั้นร้านรีดผ้าของเขาที่เขาอยู่ที่บ้านเนี่ยมันปิดประตูกระจกเสียงมันก็เลยเบาหน่อย
แต่ก็ได้ยินเสียงนั่นแหละก็เลยหันไปดูเห็นเด็กเจ็บลงไปนั่งกองอยู่กับพื้นถนน
พาเด็กไปส่งรักษาพยาบาล
ได้ยินแต่เสียงขวดโพลาริสแต่มันดังเหมือนกระโดนกระแทก
ก็เลยแงะมามองแต่เห็นคนคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
ก็ว่าเอ๊ะชนกับอะไรมันทำไมถึงดังแบบนี้

แต่นี้พอเขาเอารถเขาขึ้นมาได้ปุ๊บตั้งหลักได้
ก็ปืดออกมาจากเด็กก็เลยเห็นเด็กนั่งพับเพียบอยู่
ก็เลยว่าเอ้าก็เลยบอกเฮ้ยจะบอกว่าทำไมไม่มองอะไร
ก็เลยได้แต่คือเขาก็เบิ้ลรถเข้าซอยไปเลย
ความที่ว่ากังวลกับเด็กว่ากลัวรถบัตรใหญ่มาก็เลยมาดูเด็กก่อน
เพื่อที่จะรถอาจจะเห็นเราอาจจะไม่เห็นเด็ก
คือเด็กเขาอยู่ข้างล่างใช่ไหมก็เลยรีบไปเอาขึ้น
ส่วนคนก่อเหตุจักรยานยนต์สีเหลืองครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากเมื่อวานนี้ชนเด็กแล้วก็หนีไปนะครับ
วันนี้มาพบตำรวจแล้วนะครับ
นายอนุชิตสุวรรณเจริญอายุยี่สิบสองปีคนนี้ครับ
เขาก็ไปเยี่ยมอาการของน้องที่โรงพยาบาลด้วย
แพทย์ตอนนี้ยังให้น้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ต้องรอดูอาการก่อนต้อง เอาเข้าเอ็กซอเรย์ดูช่องท้องด้วย

นายอนุชิตบอกว่าแบบนี้ก่อนเกิดเหตุ
เขาขี่จักรยานยนต์ของพี่ชายเพื่อนยืมมานะ
เพื่อจะไปช่วยดันรถจักรยานยนต์ของเพื่อนที่น้ำมันหมด
อยู่ในซอยยี่สิบแปดก็เลยขี่ย้อนสอนมาด้วยความเร็ว
เดี๋ยวต้องแบบเอาจักรยานยนต์ไปคู่แล้วก็ดันกัน
เหมือนกับที่เราเคยเห็นเพื่อนอีกคันนึงน้ำมันหมด
ตอนที่ขี่มาย้อนสอนมาด้วยความเร็ว
เขาไม่ทันเห็นว่ามีเด็กกำลังเดินข้ามถนนเห็นไหม
เขาบอกเขาไม่เห็นนะก็เลยชนเข้าอย่างจัง
ทีนี้พอชนเด็กแล้วเนี่ยด้วยความตกใจเขาตกใจ
เขาก็เลยรีบขี่รถหนีไปเพื่อจะไปช่วยเพื่อนเขาก่อน
แล้วพี่ชายของเพื่อนเห็นข่าวเขาว่าเขาไม่เห็นข่าว
พี่ชายเพื่อนเห็นข่าวมาบอกพอมาบอกเขาก็เลยไปหาตำรวจ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้หนีนะ
แล้วก็ยินดีรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลของเด็กทุกอย่าง
เดี๋ยวฟังดูก่อนกันแล้วกันนะครับ
รถของใครเอ่ย พี่ชายเพื่อนเนาะ อืม ก่อนเกิดเหตุเราเห็นไหมว่าน้องเขาเดิน ไม่เห็นเนาะ มันเป็นจังหวะที่น้องเขาโผล่ออกมาจากท้ายรถ แล้วหลังจาก รถของพี่ชายเพื่อนครับ ไม่เห็นครับ ครับผม
เกิดเหตุแล้วน่ะเราได้ไปไหน ผมจะไปรับเพื่อนอีกคนนะครับเพื่อนน้ำมันหมดครับ อืมรถเพื่อนน้ำมันหมดอยู่แล้วเราทราบได้ยังไงว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วอะ
เราได้ติดต่อน้องเขายังไง อ๋อพี่ของเพื่อนมาบอกครับ อ๋อว่า
ชนเขาแล้วก็เลยตกใจกลัวหนีไปก่อน
นี่ถ้ามีคนไม่มีคนเห็นข่าวแล้วมาบอกจะมาพบตำรวจไหมเนี่ย

ก็ตำรวจสพบังเสาทงนะครับบอกว่าเดี๋ยวรอน้องอาการดีขึ้น
ก็จะสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดี
กับนายอนุชิตสุวรรณเจริญที่ขับรถชนเด็กต่อไป